งวดนี้นี่มันก็มีเรื่องว้าวเกิดขึ้นอีกแล้วอะ เรื่องของการออกรางวัลเลขหน้าสามตัว ครับ
งวดนี้กับงวดที่แล้วที่มันเหมือนกันอะ ใช่ค่ะ เอาเราซ้ำกันเหรอ
มันจะใกล้เคียงกับรอบที่แล้วนี่เรารางวัลที่หนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ฮือฮากันอีกเหมือนเดิมนะคะเลขหน้าสามตัวเจ็ดสองสองนั่นแหละ เนี่ยคือมันไปเหมือนกันเลย อืม
งวด ใช่ คุณผู้ชมดูสิเนี่ยเราเอามาเปรียบเทียบเป็นสองเฟรมเลยค่ะหนึ่งพฤศจิกา อ๋อ
เลขหน้าสามตัวโอ้โหคนก็วิภาควิจารณ์อะไรจะบังเอิญบังเอิญขนาดนั้น บังเอิญนะ
เพราะว่าตอนนั้นของเก่าอะไรนะงวดวันที่สิบหกตุลาใช่ไหม หกหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์
แล้วงวดหนึ่งพฤศจิกาเก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกคือเลขหน้ามันแค่สลับกันแค่นั้นเอง
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
พูดถึงการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
โปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน

หรือถูกแบบสลากดิจิทัลเนี่ยนะคะ

อย่าเพิ่งรีบไปขึ้นเงินนะ ก็นี่ไง เอาทำไมอะ
สำนักงานสลากสนามบินน้ำที่นนทบุรี

ช่วงนี้มันเป็นวันหยุดพิเศษเอเป็ก

ถ้าสมมุติเกิดว่าพี่รวยพี่เป็นเสียเบิร์ตแล้วเนี่ย
อดใจรอนิดนึงรอวันจันทร์
ค่ะทีนี้รางวัลอื่นเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะขึ้นเงิน ตามไปขึ้นเงิน
ที่สาขาของธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสิน
แล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรณ์การเกษตรได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ
อันนี้บอกคุณผู้ชมไว้นะว่าสำหรับใครที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ต้องรอวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา
ไปขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลาก
แต่รางวัลอื่นเนี่ยไปได้เลยที่ธนาคารเนี่ย

แต่เขาบอกแล้วไงพี่เบิร์ตเขาบอกว่าถูกรางวัลเป็นเรื่องแปลก
ถูกแหลกเรื่องปกติ สบายใจ เออ